เรามาเริ่มที่ข่าวแรกของชัดข่าวเที่ยงวันนี้นะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายครับ
ที่เปิดให้ประชาชนเดินทางเข้าไปเข้าถวายสักการะสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ
สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายกนะครับมีพุทธศาสนิกชนนะครับ
เดินทางไปถวายศักระอย่างเนื่องแน่นครับติดตามพร้อมกันจากคุณวัฒนีศรีเคม
รายงานสดมาจากวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมารามราชวรวิหารครับ
สำหรับวันสุดท้ายนะคะที่ได้เปิดให้ประชาชนได้เข้าเฝ้าถวายสักการะ
สมเด็จพระสังฆราชนั้นในช่วงเช้าก็ได้สิ้นสุดเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ในวันนี้นะคะได้มีการจัดแถวให้ประชาชนได้รอบริเวณด้านนอกวัด
ไม่เข้ามาแออัดในพื้นที่วัดค่ะ สำหรับวันสุดท้ายที่เปิดให้ประชาชนได้เข้าเฝ้าถวายสักการะ
สมเด็จพระอริยวงศาขตยานสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก
ที่พระอุโบสถวัดราชบพิษสถิตมหาศรีมารามเป็นไปอย่างเรียบร้อย
โดยมีการจัดเต็นต์กว่า สองพัน ที่นั่งให้ประชาชนได้พักคอย
ไปทางถนนเจริญกรุงวนไปทางสี่แยก
วนไปทางโดยรอบวัดนะคะให้ประชาชนได้อยู่บริเวณภายนอกวัด
ไม่เข้ามาแออัดในพื้นที่วัดค่ะ
ไม่เหมือนกับวันแรกที่เปิดให้ประชาชนได้เข้าถวายสักการะค่ะ
โดยช่วงเวลาเก้านาฬิกาพระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณ
พร้อมด้วยพรามในสังกัดกองพระราชพิธีสำนักพระราชวัง
ได้เข้าเฝ้าถวายสการะจากนั้นสมเด็จพระสังฆราช
ประทับพระอาจเบื้องหน้าพระพุทธอังคีรสพระประธานประจำพระอุโบสถ
ได้มีพระเมตตาประธานให้คณะแม่ชี
พร้อมด้วยประชาชนได้ทยอยเดินแถวเข้ามาในพระอุโบสถ
เข้าเฝ้าถวายสการะอย่างต่อเนื่องเพื่อความรวดเร็วนะคะ
การถวายสการะไม่ต้องก้มกราบเพียงพนมมือไหว้
แล้วก็โน้มตัวลงนะคะพร้อมถวายเครื่องสการะแล้วเดินออกไป
วันนี้นะคะทางวัดได้จัดเตรียมหนังสือพระประวัติของสมเด็จพระสังฆราช
แก่ผู้ที่มาถวายสการะสำหรับเหรียญตาสัญลักษณ์ประจำพระองค์นั้น
แจกไปหมดตั้งแต่วันแรกแล้วนะคะ
สำหรับผู้ที่เดินทางมาถวายสักการะได้มีโรงทานคอยให้บริการได้รับประทานอาหารกันฟรีค่ะ
ค่ะก็คือมาช่วยทำโรงทานขนมครกอะนะคะ
เพราะว่าจากสืบเนื่องมาจากการที่ในหลวงเสด็จสวรรคตนะคะ
ทางโรงทานเนี่ยก็ได้ไปทำแจกที่สนามหลวงอย่างต่อเนื่องนะคะ
ก็ มาช่วยต่อเนื่องอีกแจกกับประชาชนที่พุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงานนี้ค่ะ
ค่ะท่านมีจริยวัตรที่งดงามมาก
ท่านสงบนิ่งนะคะแล้วก็รู้สึกเป็นปลื้มปิติมากเลยค่ะ
ที่ได้มาในครั้งนี้แต่ค่ะ

เมื่อสิ้นสุดการถวายสักการะสมเด็จพระสังฆราชในช่วงเช้าค่ะ
สมเด็จพระสังฆราชได้เสด็จออกมาบริเวณด้านนอกพระอุโบสถ
เพื่อให้ประชาชนได้เข้าเฝ้าสักการะอย่างใกล้ชิดค่ะ
สร้างความปราบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง
วันที่นีศรีเคนรายงานจากวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามค่ะ